ข่าวนี้ต้องชมด้วยตาเป็นพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่นะครับ
สร้างความไม่สบายใจเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่
แต่ดูแล้วเนี่ยไม่สบายใจเพราะไปปฏิบัติต่อคนงานต่างด้าวชาวพม่าครับ
ไปกันสักกี่สี่ห้านายได้มั้งฮะพร้อมไม้กระบองกุญแจมือค่ะ
พอไปถึงไปฟาดโป๊กไปไปไล่ไล่รุนแรงมากเดือดมากฮะ
ยังไม่พอบางคนชักอาวุธปืน ฟังไม่ผิดนะฮะ โอ้
ชักอาวุธปืนขึ้นมาขู่ด้วยต้องการให้แรงงานชาวเมียนมาหรือพม่าเนี่ย
ไปตรวจหาเชื้อโควิดถึงขั้นไล่ต้อนกันแบบนี้นะครับ
นี่สองมุมเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยสองมุม
มุมแรกต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่นะต้องใช้ความดุดันในการปฏิบัติงาน
เพราะชาวพม่าบางคนอาจจะไม่ค่อยสบายอกสบายใจแอบไม่ยอมไปดู
เฮ้ยอันนี้มันเป็นเป็นปัญหาต่อประเทศเราไง ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ ใช่ค่ะ
ต้องใช้ความดุดันแบบนี้ในการไล่แรงงานชาวต่างด้าวชาวพม่าเนี่ย
ไปตรวจโควิดแต่บางคนเนี่ยมุมมองก็มองได้เห็นใจฮะ

สมมุติถ้าเขาใช่แล้วมือของเจ้าหน้าที่แต่ละนาย
มาเปล่าเปลือยโอกาสติดก็มีด้วยนะครับ
และแรงงานชาวพม่าเขาแชร์คลิปนี้
กันสะพัดไปเลยว่าจะทำอะไรเข้าใจได้

ไม่ได้มีความตั้งใจจะทำให้เชื้อโควิดมันแพร่ระบาดแต่ประการใด
แต่ขอให้ปฏิบัติด้วยความมีมนุษยธรรม
ด้วยความมีเมตตามากกว่านี้สักหน่อยนะฮะ
ต้องอธิบายแล้วกันว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนนะฮะ

เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเอาไม่ต้องบอกพื้นที่

มุมนี้ออกเป็นสองมุมด้วยกันนะครับ
โอ้แต่ต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยภาพข่าวมันออกไปต่างประเทศแล้ว
แล้วถูกวิภาควิจารณ์คือเขาไม่สนใจหรอกว่า

แต่เขาจะมองวิธีการที่คุณใช้ไง

มนุษยธรรมนะคะ